คุณผู้ชมคะพาไปดูกันต่อคลิปนี้
ไม่รู้ว่ามันคือพิธีอะไร
แต่คลิปนี้แชร์กันในโลกโซเชียล

มีคนที่มาร่วมทำพิธีด้วยลูกศิษย์ลูกหา

แล้วพระก็เอาขวานจามไปที่หลัง ถ้าคุณได้ดู
คลิปนี้คุณจะเสียวสลังวาบเลย

คือเห็นคลิปแบบนี้เนี่ยนะคะ
พระสงฆ์ใช้ขวานจามแบบเต็มแรงเลย

ลงไปนอนแบบนี้แต่คุณผู้ชมสังเกตไหม
ที่หลังไม่มีรอยแผลไม่มีเลือดออก

ก็พระสงฆ์รูปเดิมเนี่ย
จามไปที่หลังของผู้ชายอีกคนนึง
คือเหมือนกันค่ะไม่มีบาดแผลที่หลังเหมือนกัน

ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระรูปนี้

เราไปที่วัดกันบ้าง
วัดนี้เลย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่วัดพระแก้วเจดีย์กลางทุ่งจังหวัดสิงห์บุรี
จะไปสอบถามจากพระครูประหลัดสุนทรปานเงินทอง ติขวีโร หรือว่าหลวงพ่อองค์ดำ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแก้วเจดีกลางทุ่ง แล้วก็เป็นพระสงฆ์ที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ท่านก็ให้ข้อมูลกับเรานะ บอกไอ้คลิปที่เห็นเห็นกันเนี่ยที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
เกิดขึ้นมา สิบ กว่าปีแล้ว นี่คุณติไปสอบถามมา เกิดขึ้นนักตั้งแต่ปี สองพัน
ในงานพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง แล้วก็ หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยถูกเจ้าภาพนิมนต์
ให้ไปร่วมพิธี แล้วทีนี้เนี่ยมีคนไปสักยันต์ที่เขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฟันแทงไม่เข้า
หนังเหนียวอะไรพวกนี้มาขอลองวิชาจากหลวงพ่อองค์ดำ
ซึ่งเจ้าภาพก็มาให้หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยทำพิธีให้กับคนที่ต้องการลองของ
จะได้พิสูจน์ไงว่าเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมศักดิ์สิทธิ์ไหม
หนังเหนียวไหม เออทีนี้หลวงพ่อองค์ดำก็เลยตกลงทำพิธีให้
ใช้ขวานจามแบบนี้แหละค่ะอะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหลวงพ่อองค์ดำหน่อยนะคะครับ
เขานิมนต์กูไปกูถึงได้ไป เออเมื่อสมัยก่อนกูชอบเงิน ถวายเงินกูก็ไป ถวายน้อยกูก็ไม่ไป
สมัยขากูดีอะ ใช่ไหมกูก็ไป ไปแล้วก็ใช้ไปเอาฝานไหมกูฟันกูก็ฟัน
ใช่ไหมกูก็ฟันไปอย่างนั้นน่ะ ตายก็ตายไป ตอนนั้นคิดไหม แล้วเราไม่กลัวถ้าตายไปเราเป็นฆาตกรเลยนะ ก็ตายก็ตายไปกูรู้แล้วว่าฝันมันไม่คม

ก่อนจะฟันกูก็ต้องเอามือลูบก่อน ขมไม่ขม
ตกลงขวานไม่คมใช่ไหม ใช่ตกลงขวานไม่คมแต่คำสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
เออตายก็ตายไปอย่างนี้แหละฮะแต่ขวานไม่คมยังไงเวลามันทุบลงไปที่โอ้โห
กระดูกสันหลังนะคุณ คือเขาก็บอกไงว่ามันเจ็บมันไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บแต่ว่าฟันแทงไม่เข้า
คือมันไม่เป็นบาดแผล นอกจากนี้เนี่ยนะคะ หลวงพ่อองค์ดำก็บอกว่า
ปัจจุบันนี้เนี่ยเลิกศักยันต์แล้ว แล้วก็ให้เช่าพวกเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกแล้ว
เป็นเวลาสามปี คือเลิกหมดแล้วอะค่ะเพราะคิดว่าการกระทำพวกนี้
เป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะสมทำให้คนหลงเชื่อแบบผิด
เกิดความงมงายไม่ต่างจากพวกร่างทรงองค์เทพต่าง
แล้วนอกจากนี้หลวงพ่อองค์ดำก็ฝากเตือนมานะฝากเตือนไปถึงร่างทรงองค์เทพต่างๆ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมบอกว่าให้เลิกได้แล้วเพราะว่าหลวงพ่อองค์ดำบอกว่า
อย่างตัวอาตมาเองเนี่ยเลิกทั้งให้สักยันต์เลิกทั้งให้เช่าแล้วนะคะอะเดี๋ยวไปฟังเสียงอีกรอบหนึ่งค่ะ ร่างทรงทั้งหลายจะเป็นเทพเทวาครูบา
อาจารย์ครูว่านครูยาครูเลขครูยานนางตะกงตะเกียน ปู่โสมปู่อะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ขอร้องอย่าไปเอาก็เสด็จรอห้าหรือว่าในหลวงชุม
พรหรือว่ารัชกาลที่เก้าอะไรเนี่ยมันหนึ่งหนึ่งสองให้รู้ไว้มั่ง มึงยิ่งส่งมึงยิ่งโง่นี่หว่ามึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงเขาห้าม เห็นไหมแล้ว เออมึงจะส่งนางตะเคียนมันจะปิดแปดปิดแปด
ไปไงก็เอาที่มึงไม่ได้หลอกลวงเขาอะถ้ามีโจทย์มาแจ้งไปเนี่ยเขาก็เอามึงผิด
ดูมองดูหมอมึงดูตัวเองมั่ง เข้าใจไหม
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะก็ย้ำเตือนนะคะ ท่านก็เทศสั่งสอนเลยนะฮะ
ร่างทรงองค์เทพทั้งหลาย นอกจากเตือนเรื่องทางธรรมแล้วก็บอกถึงเรื่องทางโลก
ก็คือเรื่องของกฎหมายด้วยว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองเป็นอะไรคะ เสียวหลังเลยนะ
เห็นเขาฟันลงไปอย่างนั้นนะฮะ